กับการที่จะทำรัฐประหารในช่วงเวลานี้นะครับ
ซึ่งวันนี้เองนายยกรัฐมนตรีก็มีการประชุมคอรมอล

ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งวันนี้นะฮะก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรี

ซึ่งจริงต้องประชุมกันเป็นประจำคือวันอังคาร
เลื่อนมาเพราะพรุ่งนี้คือนายกรัฐมนตรี
ติดภารกิจที่สำคัญในการเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่สิบ

โครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ดังนั้นการประชุมจึงมีขึ้นในวันนี้
คนที่ผู้สิทธิ์ข่าวไปเจาะไมค์ถาม
ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี

เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดตรวจเข้มบุคคล
ที่จะเดินทางออกนอกจังหวัด
เพื่อป้องกันการมาสมทบกับการชุมนุมของกลุ่มราศดร
ที่จะมีการชุมนุมวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
สกัดอะไรนะสกัดม็อบสกัดการชุมนุมเนี่ยนะครับ
โดยพลเอกประวิทย์พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
ยังไม่ทราบเรื่องนี้แต่ฝ่ายความมั่นคง
ยังต้องตั้งด่านตรวจความเรียบร้อย
ซึ่งถือว่าเป็นการตั้งด่านตามปกติ
ส่วนกรณีที่เพนกวินหรือว่านายพระฤทธิชีวรักษ์
แก่นนำกลุ่มราศดรบอกว่าในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ก็ย้ำผู้ชุมนุมนะครับว่าไม่สามารถเข้าใกล้สำนักทรัพย์สิน
ส่วนพระมหากษัตริย์ได้ต้องชุมนุมให้ห่างในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

ให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยโดยรอบพื้นที่
อีกทั้งสิ่งที่สำคัญคือต้องระวังกลุ่มมือที่๓
อาจเข้ามาสร้างสถานการณ์เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญ
และหากสถานการณ์วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
มีความตึงเครียดจนต้องสลายการชุมนุม
ตำรวจจะต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ

ส่วนเหตุการณ์ปะทะกันของกลุ่มผู้ชุมนุม
กับตำรวจหลายครั้งโดยเฉพาะด้านหน้ารัฐสภานะครับ
แม้ตำรวจจะชี้แจงว่าขั้นตอนของการสลายการชุมนุม

เป็นการปฏิบัติเกินกว่าเหตุและรุนแรง
เรื่องนี้ก็ถูกเจาะไมค์ถามเหมือนกัน
ผลเอกประวิทย์ระบุว่ากฎหมายว่าอย่างไร

ตำรวจก็ทำตามขั้นตอนและไม่กังวลอะไรเป็นพิเศษ
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
พร้อมย้ำว่าหากปะทะกันจนบานปลาย
ไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายนะครับ
แต่ว่ามีคำถามอีกคำถามที่สำคัญ

ว่ากระแสข่าวที่เพนกวินบอกว่า
ลือหึงกลิ่นตุแล้วก็หนาหูเหลือเกิน
เรื่องของการรัฐประหารในช่วงเวลาแบบนี้
เพราะว่าบรรยากาศทางการเมืองมันคล้ายกับช่วงของปีสี่เก้า
ก่อนเกิดการรัฐประหารนะฮะ
โดยพลเอกประวิทย์ตอบแบบนี้บอกว่าไม่มีไม่มี

แกนนำอย่างนายอานนท์กับนายเพนกวิน
ระบุออกมาเลยว่ากลิ่นรัฐประหารมันรุนแรงจริงนะท่าน
ผลเอกประวิทย์บอกว่าก็ให้ไปถามเขาสิ
นี่คือคำตอบของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะฮะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีก็เข้าธรรมเนียบนะฮะ
ก่อนที่จะขึ้นประชุมก็ดูโครงการเรื่องของวันเอสโรค
ที่มีการบรณรงค์และจัดกิจกรรมกัน

แล้วก็มีหน่วยงานด้านวัฒนธรรมเขาก็มาจัดงานไหมไทย
สู่เส้นทางโลกให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ
กระแสข่าวเรื่องของการสกัดกั้นม็อบที่จะเดินทางจากต่างจังหวัด
มาสมทบกันที่กรุงเทพมหานคร
ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เนี่ยนะคะคือมีกระแสข่าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ล่าสุดค่ะ ดรสุวินัยพรนวลัย
ประธานยุทธศาสตร์วิชาการสถาบันทิศทางไทย
แล้วก็เป็นอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กระบุบอกว่า
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนก็คือวันนี้
ทางปอทจะขอหมายสาร ไปออกหมายจับ
ขอหมายสารนะคะออกหมายจับผู้อยู่เบื้องหลัง
ราศดรว่า เรื่องนี้เนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการ

แล้วก็ไม่รู้ว่าในวันนี้จะมีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ
ก็ต้องดูความคืบหน้ากันไปนะครับ